ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาก่อนนะครับ
มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวแถวบางขุนเทียนนะฮะ
แล้วก็ไปยิงกันเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้สอนอท่าข้ามพร้อมกับกู้ภัย
ต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตผู้ที่ถูกยิง
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะครับ
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
ท้องที่สอนอท่าข้าม เนี่ยฮะ กู้ภัยก็พยายามช่วย
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับตรงจุดลาน
จอดรถของตลาดนะฮะตลาดอีคิวไนท์แถวบางขุนเทียน
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายธนบดีสารสุวรรณ
ชื่อเล่นชื่อแซมอายุยี่สิบสามปีนะครับ
ถูกยิงเข้าที่ไทยทอยกระสุนฝังในอยู่แถวศีรษะสองนัดนะฮะ
แล้วก็มีสีข้างซ้ายเนี่ยก็ถูกยิงหนึ่งนัด
สีข้างซ้ายทะลุแผ่นหลังด้านซ้ายออกไปเลยนะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ได้คุยกับญาติแล้วก็เพื่อนของนายธนบดีผู้ตาย
วันนี้เขาไปที่ภาควิชาเวชศาสตร์โรงพยาบาลสุริราชไปติดต่อขอรับศพ
พ่อของนายธนบดีบอกว่าเดิมลูกชายทำงานรับจ้างอยู่ที่บ้านเกิดนะฮะ
ที่อำเภอบังปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อหกเดือนที่แล้วแม่ เสียชีวิตนะบวกกับไม่ค่อยมีใครจ้างทำงาน
ลูกชายก็เลยขอมาทำงานที่โรงกลึงกับอาที่กรุงเทพ
เพิ่งมาทำงานได้แค่สองสัปดาห์ฮะ ค่ะ
แล้วระหว่างกำลังเดินกลับถูกปืนลูกหลงยิงใส่เสียชีวิต
ซึ่งลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวจึงอยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ไม่มี เพราะเขาไม่เคยเป็นเด็กเกเรไม่มีเขาบอก ก็ขอมาทำกันนะ ทำโรงกลึง
นี่ฮะคุณพ่อหกเดือนที่แล้วภรรยาเพิ่งเสียชีวิต ลูกชายก็เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพ
มาได้สองอาทิตย์ลูกถูกยิงเสียชีวิตอีกนะครับ
ส่วนเพื่อนของนายธนบดีหรือว่านายแซมนะครับเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้เพราะเมื่อคืนเนี่ยยอมรับว่าทุกคนเมามาก
แต่ก็พอจำได้คร่าวนะครับว่าเขากับนายแซม ไปนั่งดื่มกินที่ร้านในตลาดอีคิวไนท์
ไปกับเพื่อนรวมประมาณสิบคน ระหว่างที่นั่งดื่มกินกันก็สังสรรค์เฮฮาพูดคุยกันตามปกติ
แต่มีจังหวะหนึ่งที่คนในกลุ่มไปมีปัญหากับโต๊ะข้างนะฮะ
จากนั้นก็ออกมาเจรจากันที่หน้าร้าน แล้วก็มีกาดของร้านเนี่ยสถานบันเทิงแห่งนั้นเนี่ยเห็น
ก็เลยเข้ามาห้ามแล้วก็แยกทั้งสองกลุ่มออกจากกัน ตอนนั้น ต่างฝ่ายต่างก็ยอมจบเรื่องกันไปแล้วนะ
ก็แยกย้ายกลับกันไปคือ ระหว่างโต๊ะใครโต๊ะมันก็แยกกันไป
แต่ระหว่างที่กลุ่มของพวกเขาซึ่งก็มีผู้ตายก็คือแซมเนี่ยอยู่ด้วยเดินหันหลังกำลังจะกลับ
มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณสองถึงสี่นัด แล้ววิถีกระสุนเนี่ยมันเข้ามาที่แซมพอดีเพื่อนบอกนะฮะ
เข้าที่ไทยทอยแล้วก็แผ่นหลังนะครับจนแซมเนี่ยล้มลงพอหันกลับไปดูก็เห็นว่ากลุ่มที่ทะเลาะกันกับกาดสถานบันเทิงอะ
ที่เข้ามาห้ามต่างพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง

แล้วใครเป็นคนเคลียร์การ์ดของของร้านหรือว่าเราเคลียร์กันเองก็
ตอนแรกพี่มีพี่กาดที่นู่นนะครับที่เขาจะดูมีกาดดูแลร้านพวกนี้ครับเขาก็มาห้ามไม่ให้มีเรื่องพวกผมก็กลับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกผมเดินกลับกันแล้วก็มีทะเลาะกันนิดหน่อย

ทะเลาะ ไม่ใช่ทะเลาะ ไม่ไม่ได้ทะเลาะกับกาด
ทะเลาะกับคนที่มาเที่ยวด้วยกันใช่ไหมครับ ครับ

วันนี้ครอบครัวได้รับร่างของผู้ตายก็คือนายธนบดี
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสอนอท่าข้าม
บอกว่าตอนนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตอนนี้ ได้มาแล้วบางส่วนค่ะนี่ฮะจะเห็นตรงจุดนี้นะครับ
ตอนที่กลุ่มต่างเขาเดินมากันเนี่ยนะฮะ
อันนี้เป็นกลุ่มกาดของตลาดนะฮะ เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่า
รู้เส้นทางหลบหนีของคนร้ายแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
เดี๋ยวจะเรียกบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
แต่ก็ได้มาหลายคนสำหรับคนที่อยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจรู้ตัวมือปืนที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่กลุ่มกาดนะฮะคือเพื่อนผู้ตายก็บอกว่า
พอเห็นผู้ตายถูกยิงแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยเห็นกลุ่มกาดกับกลุ่มที่มีเรื่องกันเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีกันไป แต่ตำรวจบอกว่ากลุ่มกาดเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
เพราะกาดที่ร้านเนี่ยก็คือเขาแค่มาช่วยรักษาความปลอดภัยในช่วงเวลานั้น
แต่ว่าไอ้ลูกค้ากลุ่มที่มีเรื่องเนี่ยมันก็มีความสนิทสนมกับเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
หลังก่อเหตุเนี่ยตอนนี้มือปืนเชื่อว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
สาเหตุที่ทำให้กลุ่มผู้ตายกับกลุ่มมือปืน ยกพวกมา ตะลุมบอลกันในร้าน
แล้วก็เกิดความกลหนแล้วก็มาเคลียร์กันหน้าร้านแล้วถูกยิงเสียชีวิต
เนื่องจากก่อนหน้านี้กลุ่มของนายธนบดีผู้ตาย เคยมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับกลุ่มมือปืนมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่เกิดขึ้นที่อื่นโอ้โหแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกับหลายกรณี
ก็คือมาเจอกันที่ร้านนี้เมื่อคืนนี้นะครับ
พอมาเจอกันอีกก็มีปัญหากันอีกนี่ฮะโอ้โห ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับท่านผู้ชมครับ